สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับ
คุณผู้ชมครับถ้าบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิต
ถ้าเกิดการแต่งงานและท่านจะรู้สึกยังไงบ้าง
ผมว่าต้องไปติดตามดูคู่รักคู่นี้ครับ

นี่คืออาการเจ้าบ่าวมือใหม่

ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยครับ
วิ่งไกลออกไปเกือบหนึ่งร้อยเมตร
แม่เจ้าสาวก็ตื่นเต้น
ผมว่านะเจ้าบ่าวน่าจะเป็นนักวิ่งมาก่อนแน่นอนครับ

โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ
นี่คือการหั่นหนังหมูของคุณพี่ท่านนี้ครับ

เอาใจไปไว้ไหนกันแน่ครับพี่ครับ
นิ้วท่านยังอยู่ครบหรือเปล่าครับคุณพี่ครับ

นิ้วแบบนี้มีครบครับ

แต่ละนิ้วบรรจงแต่งด้วยเพชรครับ

งานนี้ทะเลผักคงเสียดายแย่
ทิศเป้เห็นแล้วก็สวยงามอีดี
กว่าจะได้แต่ละซีนแต่ละเนื้อหาของการทำภาพยนตร์

จะกระโดดขึ้นมาจะตีกระบอง

ดูภาพรวมเห็นแล้วยอดเยี่ยมจริงครับ
แหมแหมงานนี้ต้องให้พี่สตันแมนเขาล่ะครับ
การกินส้มตำรอบดึกของชายคนนี้

ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดก็ยิ่งกิน

เครื่องเคียงมากันทุกผักทุกชนิดแหละครับ
โอ้ยเนาะทิศเป้เห็นแล้วก็ห่วงพี่เขานะ
แล้วจะกินทำไมแบบนี้เผ็ดแบบนี้นะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ